วงการละครบ้านเราตอนนี้บอกเลยว่าคึกคักสุด
แล้วแต่ละช่องนี้นะแข่งกันแบบว่าโกยเรตติ้งกันที่สุดนะฮะ
เคมีสาธารณะบอกเลยว่าต้องยิ่งผลักต้องยิ่งดัน
จะมีคู่ไหนกันบ้างรวบรวมมาให้ดูวันนี้ค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกสำหรับพระเอกหนุ่มจากวิกหมอชิดเข้มหัสวี
หนุ่มอีสานหน้าล้อหล่อจากบึงกาล
ซึ่งเขาก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ให้มาเล่นละครเรื่องปฏิหารรัก

จากนั้นก็ได้แจ้งเกิดในบทบาทของพระเอกละครเย็น

ก็เลยทำให้ผู้ใหญ่เล็งเห็นความสามารถในการแสดง
จึงมอบโอกาสดีให้เข้มอย่างต่อเนื่อง
แต่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดและปฏิเสธไม่ได้เลย
กับการสร้างปรากฏการณ์ขึ้นมาอีกครั้ง
ในละครเรื่องโซ่เวรี

ประกบคู่กับนางเอกสุดฮอตอย่างสาวมุกดานารินรัก
ที่ทำให้ทั้งคู่นั้นกลายเป็นคู่จิ้นเบอร์ต้นของวิกหมอชิด
จากความฮอตของทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง
ในเรื่องเคยบ้านไร่สะพ้ายไฮโซ
เรื่องนี้บอกเลยว่ากระแสตอบรับดีมากเหมือนเดิม
และในปีนี้ค่ะอีกหนึ่งละครที่น่าจับตามอง
กับเรื่องลมพัดผ่านดาว
ที่ตอนนี้ก็เดินหน้าถ่ายทำกันอย่างจัดเต็มแบบสุด
ซึ่งเรื่องนี้เข้มหัสวีประกบคู่กับนักแสดงซุปตามากมาย
ทั้งนางเอกซุปตาอ้ำพัชราภา

ไม่นานเกินรอได้ชมกันแน่ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งนักแสดงที่งานรุมแน่นแบบสุด
ก็คงต้องยกให้กับหนุ่มฮอตคนนี้ฟิล์มธนพัฒน์
บอกเลยว่าตอนนี้ถือว่าเป็นพระเอกเบอร์ต้นของช่องเลยก็ว่าได้ค่ะ
เรื่องใหม่ก็ต่อคิวลงจอปั๊บเลยค่ะ
แถมยังเป็นพระเอกที่เคมีสาธารณะแบบสุด
เล่นคู่กับนางเอกคนไหนก็ปังทุกเรื่อง
ประกบคู่กับนางเอกเจ้าบทบาทอย่างบีน้ำทิพย์
ส่งผลให้ตอนนั้นหนุ่มฟิล์มได้รับฉายาสามีแห่งชาติ
ในบทบาทของคุณวสินค่ะ
และล่าสุดยังถือว่าเป็นมิติใหม่ของการแสดงนะคะหลังจากที่เจ้าตัวนั้นมารับบทเป็นเทียนประก
แจมรัชตะในละครเรื่องคุณชายซีรีส์วายเรื่องแรกของทางช่องและจากการแสดงที่ลงตัวนั้นนะคะก็ส่งผลให้ทีมงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังประสบความสำเร็จสามารถคว้าใจแฟนละครจอแก้วไปได้อย่างสวยงามค่ะ
รวมไปถึงความปังของทั้งคู่ก็ส่งผลให้มีงานอีเวนต์ติดต่อเข้ามา
วันเว้นวันรับทรัพย์แบบจุกไปเลยจ้า
ปิดท้ายกันที่พระเอกหนุ่มสุดฮอตพลนวัฒน์จากวิกพระราม๔
ที่ลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปี
มีผลงานให้ได้ติดตามมาแล้วมากมาย
ที่สำคัญหนุ่มพลได้เล่นละครกับนางเอกคนไหน
ก็ถูกจับจิ้นอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะ
เคมีทางการแสดงก็ดีแบบลงตัวสุดด้วย
เขาก็ได้รับฉายาจากแฟนจอแก้ว
ว่าเป็นพระเอกเคมีสาธารณะอีกคนนึงของวงการ
แต่ที่ทำเอาแฟนคลับเอฟซีหลายคนจับจิ้น
ก็คงจะเป็นนางเอกหน้าหวานคนนี้บัวนารินทิพย์

หนุ่มพลนั้นโดดมารับบทเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกค่ะ

ทำให้หนุ่มพลนั้นได้กลับมาประกบคู่กับสาวบัว
และมีชื่อเสียงอีกครั้งในละครเรื่องพราวมุก
ส่วนนางเอกที่พลอยากจะร่วมงานด้วยมาก

เพราะว่าแต่ละคนนั้นล้วนแล้วแต่เป็นนักแสดง

ดีใจนะคือคือพอได้คำพูดว่าเคมีสาธารณะ
คือผมรู้สึกดีใจนะเพราะว่าการที่

ถ้าเราได้เป็นเล่นกับใครแล้วก็มีความเคมีเข้ากัน
เราไปได้แล้วคนชอบเนี่ยผมรู้สึกประสบความสำเร็จในฐานะ

ที่ยังไม่ได้เคยร่วมงานรุ่นพี่ต่างอะไรอย่างนี้
ก็อีกหลายคนบอกชื่อไม่ได้หรอกว่าหลายคนมาก

จะได้เหมือนเราค้นหาเคมีใหม่ตัวเองด้วย
เล่นคนเดิมยังไงก็จิ้นเพราะว่าเคมีเข้ากันไปแล้ว
อยากจะบวกเพิ่มเติมเสน่ห์
ก็ต้องหานางเอกคู่ใหม่มาร่วมเล่นด้วย
จะได้เป็นเคมีสาธารณะของจริงแบบทั่วประเทศค่ะ เออนะคะ

มันไม่ใช่เรื่องที่มันง่ายเลยนะมันยากเหมือนกันนะ

ลุ้นทั้งผู้จัดลุ้นทั้งนักแสดงคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชม